มามามากลับมารีวิวกันต่อนะคะสำหรับแป้งควบคุมความมันสำหรับคุณผู้ชาย
เพื่อคุณแม่บ้านนะคะ จะได้จัดให้คุณพ่อบ้านเนี่ยแบบว่าเลิศหล่อดูดีนะคะ บุคลิกดีนะคะตั้งแต่
ตั้งแต่ตอนเช้าตลอดเย็นเลย
แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เมื่อกี้เรารีวิวไปแล้วแบรนด์แรก

ใช่ แต่สำหรับแบรนด์นี้เนี่ยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแป้งควบคุมความมันในตำนานของฝรั่งกัน
บ้าง แบรนด์อะไรคะ
แต่ตัวนี้คุณผู้หญิงก็ใช้ได้คุณผู้ชายก็ใช้ได้
เพราะว่าคนในวงการใช้เยอะเหมือนกันนะรุ่นนี้เพราะว่ามันเบาบางไง
มันเป็นทานซูเซนถ้างั้นเดี๋ยวให้ป้าพิมเนี่ยมารีวิวดีกว่า
เมื่อสักครู่นี้เราดูแป้งคุมมันในตำนานของไทยกันไปแล้วนะคะ
คราวนี้ถึงตาแป้งคุมมันในตำนานของฝรั่งกันบ้างนะคะ
ตัวนี้เนี่ยใช้กันมายาวนานนะคะ
แล้วก็ท่านไหนที่เคยใช้แล้วเนี่ยรับรองว่าคงจะต้องติดใจกันไปแล้ว
ต้องมีตลับ หนึ่ง สอง สาม กันไปนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ตลับเดียวแล้วจบนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาตลับของเขาเป็นอย่างไรค่ะ

เป็นฝาสีน้ำตาลมุกนะคะ

เป็นลายตารางตารางถึงเวลาเราก็เคาะเนื้อแป้งออกมาผ่านทางช่องเหล่านี้นะคะ
แต่จะให้คุณเห็นแค่เนื้อแป้งแล้วก็สีสันของเขาแบบนี้ก็คงจะไม่พอนะคะ
เดี๋ยวพิมจะทดสอบนะคะ ความละเอียดความเนียนของเขาเนี่ยลงที่หลังมืออีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ
เก็บเนื้อแป้งขึ้นมานะคะ
เรามาลองสัมผัสกันดูนะคะ ว่าหลังจากที่ลงเนื้อแป้งไปแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
ตัวนี้เรียกว่าออกแนวใยไหมทีเดียวนะคะ นุ่มมากจริงๆค่ะ
บอกเลยค่ะว่าเป็นแป้งที่ลงง่ายนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้ชายจริงๆค่ะ
ทดลองกันเลยค่ะว่าลงบนผิวแล้วจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทดสอบการลงแป้งทั้งสองตัวนะคะ ผลลัพธ์อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เห็นกันชัดๆเลย
เอาอย่างนี้ก่อนนะคะ ความรู้สึกของพิมพ์ในฐานะเป็นผู้ลงแป้งให้เนี่ยนะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยนุ่มเนียนละเอียดเกลี่ยง่ายทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วก็พอลงปุ๊บเนี่ยมีความสามารถในการคุมมันในทันที
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวนะคะแล้วก็รวมไปถึงคุณคุณที่อยากจะลงแป้งแล้วได้สีผิวเป็นธรรมชาติแบบของเราเองค่ะ
โอ้โห ป้าพิม เดี๋ยวนี้นางมี ลูกมือ นะเรียกได้ว่าแบบ ว่าจัดเต็มทำให้คุณผู้ ชมเนี่ยได้เห็นชัดๆเลยว่าถ้าทาบนผิวหน้าของผู้ชายจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงทำให้คุณผู้ชมเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ นั่น ไงเห็นไหม เออใช่ ดูดี เออใช่

รีวิวผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวเลยนะคะ ถือว่าเป็นแป้งในตำนานทั้งจากไทยแล้วก็จาก ฝรั่งเลยฝรั่ง
ไม่รู้ว่าจะถูกใจแบบว่าใครบ้างแต่สำหรับเราสองคนต้องไป
ติดเรท มามา
มาคุณผู้ชมคะเรามาติดเลสกันเลยดีกว่านะคะ
สำหรับแบรนด์แรกนะคะ แป้งควบคุมความมันสำหรับผู้ชาย
นั่นคือแบรนด์ศรีจันทร์ หนึ่งสองสาม ศรีจันทร์

เป็นครั้งแรกที่ได้ทดลองแบบว่าผิวแป้งของเขานะ
จะบอกว่ามันเบามากมันเบามากจริงๆแล้วมันปลื้มปริ่มในราคาของคนไทยสามร้อยกว่าบาท

ใช้ได้นานเลยนะตลับนึงเนี่ยคิดดูสิมัน เพราะว่ามันเป็น
แป้งฝุ่นคุณผู้ชายไม่ได้แบบต้องการโบ๊ะอะไรหนาอยู่แล้วมันใช้ได้เยอะ
แล้วก็ของไทยเราเนอะถ้าเราไม่ช่วยของไทยเราจะไปช่วยใครล่ะ
ใช่แล้วสีเนี่ยนะก็คือแบบว่ากลืนไปกับผิวด้วยนะคะแล้วก็เนียนบางราคาถูก
ตัดไปเลยสำหรับคุณผู้ชายที่กลัวว่ามันจะดูเป็นการแต่งหน้าเพราะอันนี้มันก็เหมือนแป้งเด็กอะ
แต่เอามาทำให้มันเป็นสีแบบว่ามีสีเหลืองหน่อยให้มันเข้ากับสีผิวของคนแบบว่าทุกสีผิว
ใช่ใช่อันนี้เราเลิศเลยเราจัดเลยนะคะสำหรับสีจันทร์ค่ะ
แต่อีกแบรนด์หนึ่งมาทางฝั่งฝรั่งกันบ้างนะคะ

จัดไปอย่าให้เสีย อันนี้ต้องจัดเลยนะ มัน

มันก็ต้องแบบมันนงมันหนาไม่ได้แล้วมันก็ต้องแบบ
คุณผู้ชมลองนึกตามนะถ้าสมมุติแต่งหน้าแล้ว
แล้วเหงื่อออกต้องการซับอะแล้วถ้าเราโปะโปะพวกแบบหนา

ตัวพวกนี้ค่ะมันแค่เอาแปรงนะมาปัดที่มือ

ควบคุมความมันแค่นั้นพอแล้วก็เนื้อแป้งอนูเล็กละเอียดมาก
เป็นทานสลูเซนด้วยนะคะโปร่งแสง

แล้วก็ราคาก็โอเคพันกว่าบาท

ถือว่า คุ้ม สรุป ต้องได้ แล้วก็ใช้ได้นาน
ผลการติดเรทเข้ารอบกันไปอย่างใส

ที่ทั้งสองแม่บ้านของเรายกป้ายไฟเขียวจัดไปอย่าให้เสียกันทั้งคู่เลย
งานเนี้ยไม่ต้องคิดหนักว่าจะเลือกชิ้นไหนให้พ่อบ้านแล้วนะจ๊ะ

แต่วันนี้นะคะทั้งสองแบรนด์ใจดี

วันนี้เอามาแจกทั้งหมดห้ารางวัล
และสำหรับ Laura Mercier นะคะ แป้งฝุ่นควบคุมความมันนะคะ
เอามาแจกอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ง่ายมากเลยค่ะเข้าไปที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจำบานนะคะ
เข้าไปเล่นเกมแข่งขันชิง
และคุณก็จะมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของนี้แบบฟรี
ใช่แล้วสำหรับช่วงหน้ารออะไร

แล้ว
จะกินอะไรตกใจมากอะ ฮอร์โมนมันพลุ่งพล่านค่ะ
เพราะว่าผู้ชายในฝันของเราในวันนี้นะคะน้องมาร์ช

หล่อน่ารัก หน้าดูเด็กน้อย ยิ้มแบบเหมือนแบบให้ความหวังกับเรา และที่สำคัญซิกแพคยังมีอีก อุ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้
รออะไร ใน ช่วง ได้ ผู้ชายใน ฝันเจอ กัน รออะไรล่ะ ช่วงหน้าไง ตอนนี้ขอซับหน้าก่อนช่วง หน้าในช่วงผู้ชาย ในฝันตอนนี้พักสักครู่ค่ะ